ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยที่ประกาศผู้เล่น สี่สิบเจ็ด คน
เตรียมทีมบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียในกลุ่ม จี สาม เกมสุดท้ายทีมไทย
จะเดินทางไปเตะที่ ยู เอ อี นะครับในสนามกลางก็มีการยืนยันเบื้องต้น
ว่าทีมจะอุ่นเครื่องนะครับสองเกมแบบปิดเจอกับทางทาจิกิสถาน
อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของโลกแล้วก็อีกหนึ่งเกมจะอุ่นเครื่อง
กับทีมชาติโอมานอันดับที่แปดสิบของโลกไม่มีการคิดคะแนนสะสมอันดับโลก
ทั้งสองเกมนะครับเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดซึ่งเวลาทางการต้องรอยืนยันอีกครั้ง
คาดว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นจะมีการประกาศยืนยันโปรแกรมแข่งขัน
อย่างเป็นทางการด้วยครับ ส่วนอากิรานิชิโนก็เตรียมวางแผนนำผู้เล่นไป
ยู เอ อี มากกว่า ยี่สิบสาม คนเพื่อเพิ่มสมดุลให้กับทีม
หลังจากที่ฝ่ายจัดอนุมัติให้แต่ละชาติสามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้เล่น
ได้ในแต่ละเกมนะครับซึ่งแผนเบื้องต้นคาดว่า
ก็คงจะเอาไปประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด คนเพื่อเป็นอะไหล่สำรอง
กรณีที่มีตัวบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขัน
ก็ย้ำอีกครั้งนะครับสามมิถุนาเจอกับอินโดนีเซีย
เจ็ด มิถุนาพบกับ ยู เอ อี แล้วก็ สิบห้า มิถุนาพบกับมาเลเซีย